แต่ว่าพอจะดูเรียกรอยยิ้มได้ค่ะ
ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่มีการตั้งด่านอยู่ที่
ด่านคัดกรองซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างตำบลราวัย

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ทำงานแข่งขันค่ะ
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นค่ะคุณผู้ชม
ไปเจอคุณลุงท่านนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย
เข้ามานะคะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจคัดกรองวัดไข้ปกติ
ตรวจสอบถามสาเหตุที่มาที่ไป

สังเกตลุงแกเนี่ยมีอาการเมามีอาการเหมือนดื่มมาค่ะ
ถามลุงเมาไหมไม่เมาเอาล่ะลุงเพราะฉะนั้นแล้ว

ให้ลุงเดินตามเส้นสีเหลือง
กลางถนนว่าตรงหรือไม่ดูนะตรงไหม
ตรงไหมคุณผู้ชม ตรงไหม เฉนิดนึงอะ
อ่า ถ้าตรงแปลว่าไม่เมาถ้าไม่ตรงเนี่ย
โยกไปเย้มาเนี่ยนะคะก็อาจจะเมา
ทีนี้ทางสั่งลองทดสอบ
สักพักหนึ่ง สักพักหนึ่ง
หันซ้ายหันขวาให้หันไง
แกทำไม่ค่อยถูกอยากให้ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เดินตรงๆครับเดินตรงๆเดินเส้นตรงเส้นเหลือง
อย่าตกนะ เดินให้ตรงครับลุงเดินให้ตรง
ตรงไหม เอาหยุดเลยครับหยุดเลยหยุดเลยครับ ตรงครับ
คือคลิปนี้มันมีอีกนะคะ
บอกให้หันซ้ายลุงแกหันขวา คุณผู้ชมทีนี้เมื่อเห็นลุงมีอาการเมาแบบนี้แล้วนะคะ
จึงสอบถามว่าลุงเนี่ยซื้อเหล้ามาจากที่ไหนเพราะตอนนี้เขาไม่ให้ขายเหล้า
นั่นสิ เพราะอย่างที่บอกไปลุงบอกว่าซื้อตุนไปแล้ว
จากนั้นนายกเทศมนตรีตำบลราวัยก็นำลุงขึ้นรถกระบะไปส่งที่บ้านพัก
เพราะเกรงว่าหากไม่ส่งเนี่ยลุงขี่ไปเองเนี่ยอาจจะไม่ถึงบ้านก็ได้นะคะ
แล้วคลิปเนี่ยคนแชร์ต่อกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ ดูพอเป็นกระแสขำๆได้
คลายเครียดได้แต่อย่าไปทำตามนะ อย่าไปทำตาม
ผิดหมดเลยนะคะทั้งเรื่องเคอร์ฟิลล์เรื่องการดื่มแอลกอฮอลอะไรต่างเนี่ยนะคะ